ในวันแมวดำสากลถือว่าเป็นวันที่เขายกย่องแมว
แล้วและโดยเฉพาะช่วงเย็น เอาเป็นว่าตลอดทั้งสัปดาห์แหละค่ะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับมือฝนช่วงหลังเลิกงานนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นช่วงกลางคืน
ฝนก็จะไปปรากฏอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ
คลื่นอันดามันตอนบนถือว่ายังสูงนะคะ
สูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะตรงนี้
เรือเล็กก็ต้องงดออกจากฝั่งไปก่อนส่วนพื้นที่อ่าวไทยค่ะ
สูงได้มากกว่าสองเมตรอืมเรื่องของการเดินเรือ
แต่พอตอนเที่ยงก่อนที่ฝนจะมาตอนบ่าย
แดงนี่คือเป็นแดงเข้มแสดงว่าอาจจะอุณหภูมินะ
แต่อาจจะรู้สึกสี่สิบองศาเซลเซียสค่ะ

ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก